เมซิเจชนาทิพย์สงกระสินค่ะก็ออกมาเปิดใจผ่านสังคมออนไลน์ของตัวเองนะคะ
ใจความสำคัญก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ไปเก็บตัวที่โอกินาวาแล้วก็ฮาวาย
หลังจากมีมิไฮโลเปโตวิชนะคะโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทัพ
โค้ชด่าทุกวันค่ะแต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้
โค้ชยังสอนด้วยนะคะว่าเล่นฟุตบอลต้องคิดและวิ่งให้เยอะ
ต้องมีทัมมิ่งที่ดีและเหมาะสมด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็บอกนะคะว่าโค้ชเรียกชนะทิพย์ว่าซันจิที่แปลว่าลูกชาย
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเราคือนักเตะต่างชาติต้องเล่นให้แตกต่าง
ก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยคำขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ดีค่ะ
โดยเมซิเจในปีนี้ก็ยิงไปแล้วแปดประตูในเจลีกนะคะ
ก็ช่วยให้คอนซาเดซัปโปโรทำสถิติดีที่สุดของสโมสร
มาต่อกันที่สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนนะคะก็จะทำปลอกแขนกัปตันทีมรุ่นพิเศษให้กับทุกชาติ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สวมใส่ค่ะ
จุดประสงค์หลักนะคะก็เพื่อให้กำลังใจแล้วก็เชิดชูเกียรติบุคคลที่ทำคุณงามความดีให้กับสังคม
ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปค่ะ
โดยปลอกแขนกัปตันของทีมชาติไทยนะคะก็เป็นการนำเสื้อผ้าที่เคยสวมใส่ของดาบตำรวจอนิรุธมลี
ที่รู้จักกันไปทั่วโลกจากการเข้าระงับเหตุชายที่คลุมคลั่งถือมีดขึ้นโรงพัก
ด้วยการเข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมจนยอมวางมีด
และก็นายภูลทัศน์พงศถิตธนโชติหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งชมรมจิตอาสาประชาชนของพระราชา
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งเฉลิมพงศ์เกิดแก้วนะคะกัปตันทีมชาติไทยก็ได้สวมใส่ปลอกแขนดังกล่าวที่ว่านี้
ในเกมนัดแรกไปแล้วค่ะแล้วก็จะสวมใส่อีกครั้งในวันที่ห้าธันวาคมนี้ค่ะ
มาต่อกันที่ปาร์คฮังซอร์นะคะกุญซือทีมชาติเวียดนาม
ที่สามารถพาทีมบุกเอาชนะฟิลิปปินส์ได้สองประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดแรก
ก็ออกมาเปิดเผยหลังเกมค่ะว่าทีมทำงานอย่างหนักจนได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ
แต่ว่ายังมีเกมนัดที่สองในบ้านซึ่งก็มีความคาดหวังของแฟนๆฟุตบอลรออยู่
ขณะที่ผู้สื่อข่าวจากเวียดนามก็ไปถามที่โค้ชนะคะว่ามองข้ามช็อตไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยหรือยัง
ซึ่งโค้ชก็บอกว่ายังไม่ได้มองถึงจุดนั้นค่ะตอนนี้ขอเอาชนะฟิลิปปินส์ในเกมต่อไปให้ได้ก่อนค่ะ
สำหรับฟุตบอลอาเซียนคัพเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองทีมชาติไทยก็จะกลับมาเล่นในบ้าน
เจอกับมาเลเซียที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันพุธนี้นะคะห้าธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา